คุณผู้ชมช่วงนี้นะคะก็โควิดใช่ไหมคะ

และอีกหนึ่งกิจกรรมที่ชาวเราก็หมั่นเพียรทำอยู่
นั่นก็คือการดูซีรีส์เกาหลี

พอดูเสร็จปุ๊บมีฉากไหนติดอกติดใจ
ก็กลายเป็นไวรัลทำติ๊กต๊อก
ล่าสุดค่ะคุณจันจิแฟนมาริโอ
นางผุดไอเดียอยากให้ดูคลิปนี้นะคุณผู้ชม
ก็เป็นกระแสที่แบบว่าคนแชร์เยอะมาก

เป็นการแบบทวงเงินภาษาเกาหลีด้วย

오늘은 그냥 ปีใหม่แล้วเด้ มันบ่มีคือกันซั้นดอกหวา

ขึ้นเถอะ อ๋อ

อันนี้ต้นฉบับก่อนที่จันจิจะ cover นะคะ
คลิปนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่ากำลังเป็นไวรัลฮิตเลยล่ะค่ะสำหรับสาว

คือเขาก็ทำคลิปพูดภาษาอีสานไปค่ะ
แต่ว่าสำเนียงเนี่ยมันเป็นภาษาเกาหลี

อ่านทรัพย์ดีที่มีทรัพย์ภาษาไทยให้ว่าน้องเขาพูดว่าอะไร
เพราะถ้าไม่ขึ้นทรัพย์เนี่ยเราคิดว่าน้องพูดเกาหลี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
โอ้ย โอนเงิน그냥 ปีใหม่แล้วนั่นเด้ เงินบ่มีคือกันซั้นดอกหวา เลขบัญชีส่งไปในไลน์
เปลี่ยน ขึ้นเถอะ
ดิฉันตบมือให้ ใช่ คืนเงินหรือยัง ปีใหม่ละแด้เอ้ย
เรือนเธอพักดีกว่า ฉันอยากทำเอง
พื่อนดิฉันติดเงินฉันจริง ขอพูดชื่อละกัน มามามามามา ได้
ได้ ฮะ อ๋อวุ้น เออ วุ้นเส้น ชื่อวุ้น วุ้น

อยู่ไสเด้อ มาเด้อ ขึ้นมาได้แล้วเด้อ เออ เออ เออ

ก่อนเข้ารายการใครให้เขากินอะไรบ้าง ไม่
เย็นๆตอนคนจะได้ตื่นไง อ๋อ

สำหรับเทคนิคการทวงเงินลูกหนี้
ที่แบบว่าโอ้โหจ่าย จ่ายยากเหลือเกินนะคะ กว่าจะ
ลองส่งไปเขาต้องเปิดอ่านแน่นอน
คิดว่าเป็นคลิปอะไรเกาหลีเบาสมอง
ขึ้นทอมีอานขึ้นเด้
ต้องมีบ้างแหละที่จะต้องคืนเงินกันนะคุณผู้ชมนะ